คุณผู้ชมครับการสนับสนุนให้ประชาชนนั้นลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ไปใช้บริการขนส่งสาธารณะ เป็นนโยบายสำคัญที่ต้องการจะประหยัดพลังงานแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
ล่าสุดครับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ก็มีการคิดค้นรวมทั้งอยู่ระหว่างการทดสอบระบบการเดินรถแบบต่อเนื่องด้วยติดตามจากรายงานครับ
รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนั่งได้ หนึ่งถึงสอง คน ถูกนำมาให้บริการในระบบฮาโม
ซึ่งเป็นระบบที่ผู้ใช้บริการสามารถเช่ารถแบบนี้ เพื่อเดินทางต่อเนื่องจากระบบขนส่งสาธารณะไปยังจุดหมายปลายทาง
และลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
ซึ่งระบบนี้จะให้บริการรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับเช่า
เมื่อผู้ใช้เดินทางจากบ้านด้วยระบบขนส่งสาธารณะในเมืองแล้ว
จะมีสถานีจอดของฮาโมอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟและรถประจำทาง
ซึ่งสามารถเช่ารถขับไปยังสถานีจอดรถที่ใกล้กับจุดหมายปลายทาง
และคืนรถได้ที่จุดหมายปลายทางโดยที่ไม่ต้องนำรถกลับมาคืนที่เดิม
สมาชิกที่เข้าร่วมใช้ระบบเมื่อต้องการเดินทางสามารถจองรถได้ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน
โดยการกรอกจุดเริ่มต้นและปลายทางที่ต้องการใช้
จากนั้นค่ะระบบจะส่งทะเบียนรถมาให้
เมื่อไปถึงก็สามารถปลดล็อกรถด้วยสมาร์ทโฟนได้ทันที
เพื่อขับไปยังจุดหมายปลายทางของแต่ละคน
จึงสะดวกกว่าการใช้รถสาธารณะเพียงอย่างเดียว
ขณะที่รถที่นำมาให้บริการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจึงไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
และเป็นรถที่มีขนาดเล็กจึงประหยัดพลังงานและพื้นที่จอดด้วย
นอกจากนี้ยังช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
จากการสำรวจที่เมืองโตโยต้าของญี่ปุ่นซึ่งนำระบบมาทดสอบก็พบว่า
มีการใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ที่นั่งเพียงคนเดียวและมีระยะการเดินทางไม่เกิน สิบ กิโลเมตร
แต่เลือกที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อความสะดวกนั่นเองค่ะ
ระบบฮาโมเริ่มเปิดทดลองใช้มาตั้งแต่ปี สองพัน
จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกร่วมใช้บริการแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย คน
ซึ่งจากการสอบถามค่ะ พบว่าร้อยละ สี่สิบห้า เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้รถยนต์ส่วนตัวมาใช้ระบบฮาโม
โดยที่เมืองโตโยต้ามีรถให้บริการในระบบฮาโมถึง หนึ่งร้อย คัน
สถานีจอดรวม สี่สิบแปด สถานี และสามารถรองรับสมาชิกได้ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน คน
นอกจากที่เมืองโตโยต้าแล้วนะคะ ระบบฮาโมยังอยู่ในระหว่างการทดสอบในกรุงโตเกียว
และทดสอบเพื่อใช้ในเชิงการท่องเที่ยวที่จังหวัดโอกินาวา
รวมทั้งทดสอบที่เมืองเกรโนเบิลที่ฝรั่งเศสอีกด้วย
ส่วนค่าบริการที่คิดอยู่ในตอนนี้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับค่าโดยสารรถประจำทางในญี่ปุ่น
คือ สิบ นาทีแรกค่าบริการ สองร้อย เยนค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน